แต่ต่อให้ยิงที่ประเทศเขาแต่บ้านเรา
นี่เป็นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตะโกปิดทองครับ
บรรดาเด็กนักเรียนก็วิ่งหนีตายกันพาไปหลบยังพื้นที่ปลอดภัยฮะ
แล้วก็มีเสียงปืนดังเป็นเสียงแบ็คกราวนะ
ดังเป็นระยะระยะแล้วก็มีคนถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
ถ่ายไว้แถวหลังเขาซึ่งเป็นพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านนั่นเอง ครับ ใช่ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ เนี่ยปึ้ง อืม
ฟังคลอไปจะได้ยินเสียงปืนเป็นระยะระยะเลย ค่ะ เนี่ยค่ะลูก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาส่วนเมื่อวานนี้ ทีมข่าว ลงพื้นที่ ไปที่ โรงเรียนแห่งนี้คุณผู้ชมฮะเพราะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมัน ที่สุดแล้ว
ปิดการเรียนการสอนชั่วคราวนะครับคุณครูเนี่ยให้ข้อมูลว่าคลิปที่เห็นเด็กๆพากันวิ่งหนีตาย
มันเกิดขึ้นตอนสิบเอ็ดโมงเช้าของวันพุธครับพอได้ยินเสียงปืนปุ๊บครู
ปฏิบัติหน้าที่เลยฮะพานักเรียนสองร้อยยี่สิบคนวิ่งไปหลบในบังเกอร์เลยใช่ค่ะ
พอสิ้นเสียงปืนแล้วก็ค่อยอนุญาตให้เด็กเนี่ยกลับบ้านครับ

แล้วก็คาดว่าหากสถานการณ์เป็นปกติแล้ว
เดี๋ยวจะเปิดเรียนอีกครั้งวันจันทร์หน้าเลย

ทางผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งครับ

แต่ยืนยันว่าไม่กระทบต่อฝั่งไทยครับ

ซึ่งกำลังทหารไทยก็ออกลาดตระเวนตามปกติ
แล้วก็เฝ้าระวังสังเกตการณ์อยู่ตลอดเวลา
เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยครับ
ขณะเดียวกันแหล่งข่าวในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
รายงานว่าเหตุยิงปะทะกันในครั้งนี้
มีคนเจ็บและมีคนตายหลายรายนะครับ